ต้องบอกว่าวันนี้คึกคักกันทั้งประเทศจริงนะคะ
ใครที่ติดตามหน้าจอนะคะคงได้ติดตามภาพรายงานสดนะคะ
การปรูพรมฉีดวัคซีนทั้งประเทศไทย
ซึ่งแน่นอนนะคะหนึ่งในคนบันเทิงวันนี้นะคะ
ก็มีการภาพในการฉีดวัคซีนเช่นเดียวกัน
คุณแจ๊ดชวนชื่นตลกชื่อดังของเราคุณผู้ชม
ภาพนี้เลยนะคะนี่คุณผู้ชม
วันนี้คุณแจ๊ดนะคะเดินทางไปที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรนะคะ
ก็ไปฉีดวัคซีนเข็มแรกนะคะ
แล้วคนที่ฉีดให้ก็คือคนนี้เลยค่ะ
หมอยง ใช่ นี่คือหมอยงนะคะนายแพทย์ยงผู้วรวรรณนั่นเองนะคะ หน้าคุ้นๆ
ซึ่งเป็นคนที่ฉีดให้กับท่านนายกนั่นเองนะคะ

ก็โทรศัพท์สอบถามคุณแจงภรรยาคุณแจ๊ดนี่แหละค่ะ
บอกว่าวันนี้ก็เดินทางไปคุณแจ๊ดนี่แหละค่ะ
ไปที่โรงพยาบาลด้วยกันนี่แหละคุณผู้ชม
คุณแจงเล่าให้ฟังนะคะว่าเธอเห็นข่าวว่าหมอยงเนี่ยเปิดรับอาสาสมัคร
ให้ผู้ที่เคยติดเชื้อมาร่วมโครงการค่ะ
เธอก็เลยสมัครให้สามีทันทีเลยค่ะ
จากคุณแจ๊ดแล้วนะคะก็ยังมีคุณบอลเชิญยิ้มนะคะ
แล้วก็นายดิคอมเมเดียนด้วยนะคะที่มา เป็นอาสาสมัครนะคุณผู้ชม
สำหรับโครงการนี้นะคะหมอยงเปิดรับสมัครผู้ที่ติดเชื้อตั้งแต่ก่อนวันที่ หก เมษายนค่ะ

มาให้ฉีดวัคซีนหนึ่งครั้งแล้วก็ขอติดตามระดับภูมิต้านทานเป็นระยะเวลาหนึ่งปีค่ะ
โดยจะมีการตรวจวัดระดับภูมิต้านทานเป็นระยะนะคะ
เท่าที่สอบถามมานะคะเห็นบอกว่าต้องไปฉีดไปตรวจสอบทั้งหมดหกครั้งด้วยกัน นะคะ โอ้โห
ตบมือให้นะคะก็ถือว่าเป็นอาสาสมัครชุดแรก
เพื่อจะได้ข้อมูลนะคะในการมาช่วยเหลือคนไทยในการต้านโควิด สิบเก้า

ใช่ค่ะเห็นภาพแบบนี้แล้วก็ชื่นใจนะ
รู้สึกว่าโควิดเนี่ยมันมีไวรัสมันมี วัคซีนในการที่เราจะรักษาแล้วคุณผู้ชมค่ะ
รู้สึกว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ชีวิตเป็นปกติธรรมดาแล้ว

สู้กันหน่อยนะคะแล้วก็อดทนกันนิดนึงแล้วกันนะคุณผู้ชมค่ะ